ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ยุคนี้สมัยนี้ก็ยังมีความเชื่อแบบนี้

เกิดขึ้นที่อำเภอบุญริกจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ

กรีดร้องคือมันมีความเชื่อว่าเป็นปอบอะค่ะ
คือถ้าเกิดว่าใครได้ไปดูคลิปต้นฉบับเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันน่ากลัวมาก มันดูมันหลอนมากพี่ต้นแล้วคือกรีดร้อง ดูมันหลอนมาก
ลักษณะคือไม่รู้จะเจ็บปวดหรือไม่รู้จะอารมณ์ไหนแต่ที่แน่เนี่ยคือลักษณะที่น้องแสดงออกมามันไม่ปกติ
ไม่ใช่คนทั่วไปที่เขาจะเป็นกันนะคะนี่คือน้องลีนะคะเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีเท่านั้นเองค่ะ
น้องเนี่ยเป็นเด็กพิเศษด้วยกรีดร้องแล้วก็ดิ้นทุรนทุราย ญาติญาติบอกว่าเจ็บปวดนะคะญาติเชื่อว่าเหมือนคนถูกผีปอบเข้าสิงค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่หมู่บ้านสร้างหอมตำบลห้วยขาอำเภอบุญริกจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
คืออย่างนี้ย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แม่ของน้องลีบอกว่าลูกสาวเรียนอยู่ชั้นป หก แล้วต้องไปเรียนที่อาคารที่อยู่ใกล้กับป่าช้า
จู่ลูกสาวก็ร้องไห้โหกมาจนตอนนั้นครูต้องส่งกลับมาที่บ้าน
ลูกสาวมาเล่าให้ฟังภายหลังว่าน้องบอกว่าถูกผีจับขาตอนนั้นปีหกสองนะ
ตัวเองไม่ได้ดิ้นทุรนทุรายร้องไห้แบบนี้ตลอดเวลา
แล้วบางครั้งนะถึงขั้นว่าจะบีบคอตัวเองด้วยค่ะ
สุดท้ายแม่ตัดใจค่ะพาไปหาหมอธรรม
ไม่ใช่หมอทั่วไปนะหมอทำให้รักษา
หมอธรรมก็บอกว่าอาการที่ลูกสาวเป็นนั้น
คุณฟังนะฮะเกิดจากผีปอบเชื้อ

ปอบเชื้อเป็นผีปอบต้นตระกูล
เคยอาศัยอยู่ที่สปลาว
ตามหาลูกสาวมานานถึงสิบปี

แต่ตามหาลูกสาวที่เป็นลักษณะคือเป็นทายาทมาถึงสิบปี

แล้วผีปอบเนี่ยไล่คาถาปิดวาจาจนทำให้น้องเนี่ย ไม่สามารถพูดได้

หากไม่รักษาเนี่ยน้องก็จะไม่หายนะคะ
ปอบเชื้อตามความเชื่อของคนอีสานโบราณ

คนในตระกูลนั้นเป็นผีปอบ
แล้วต้องสืบทอดกันทางสายเลือดนะคะ
นางสาวธิดารัฐแม่ของน้องลีบอกว่าตอนนี้มีความเชื่อสองทาง
สองอย่างก็คืออาการของลูกสาวเนี่ย
เป็นเพราะวิญญาณผีเชื้อของบรรพบุรุษที่มาอาศัยอยู่กับลูก
เพราะหมอธรรมบอกแบบนี้อันนี้คือความเชื่อที่หนึ่ง

ส่วนความเชื่อที่สองก็คือลูกมีอาการทางประสาท

ไม่เชื่อนะที่หมอธรรมบอกว่าเป็นผีเชื้อจากบรรพบรุษ
แต่เชื่อว่าเกิดจากลูกมีความผิดปกติทางประสาท
ก่อนหน้านี้เคยพาลูกไปรักษาที่โรงพยาบาล

ตอนที่กินยาต่อเนื่องพ่อบอกว่าไม่มีอาการแปลกประหลาดแบบนี้นะ
แต่พอกลับบ้านไม่ได้กินยาเท่านั้นแหละค่ะอาการก็กำเริบเออใช่แล้วนะคะ
เหตุผลที่ไม่ได้พาลูกสาวไปรักษาต่อเนื่อง
เพราะพ่อบอกว่าครอบครัวยากจน

ซึ่งก็ต้องใช้เรื่องของเงินในการรักษาด้วย
ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอบุญธริก
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านลงพื้นที่มาหาน้องลีที่บ้านแล้วนะคะ
โดยเฉพาะคุณมณีวันศรีรักษาเป็นพยาบาลวิชาชีพ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองเม็ก
บอกว่าน้องลีมีอาการคือพัฒนาการทางสมองช้า

เรียนรู้ช้าแล้วก็น้องเป็นโรคซึมเศร้า
ก่อนหน้านี้ทางอบตและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

รับน้องส่งไปรักษาที่โรงพยาบาล

แต่ทางครอบครัวก็อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายบางส่วนบ้างนะครับ
น้องลีเนี่ยประเด็นคือน้องไม่ได้รักษาอย่างต่อเนื่อง

ส่วนสาเหตุที่ไม่ได้ทำบัตรคนพิการให้กับน้อง
เพราะน้องเนี่ยพอไม่ได้รักษาต่อเนื่องต่อเนื่อง
ประเมินอาการไม่ได้ว่าน้องเนี่ยคือทันโทษนะเป็นผู้พิการ
ก็เลยไม่ได้ทำบัตรผู้พิการให้น้อง
คือถ้าทำบัตรก็รักษาเหมือนฟรีทั้งหมด
และที่สำคัญจะได้เงินรายเดือนด้วยสำหรับผู้พิการ
ครั้งนี้ค่ะตัดสินใจนำรถพยาบาลของโรงพยาบาลบุญธริกนะคะ
มารับตัวน้องลีไปส่งตัวที่โรงพยาบาลศรีมหาโพ

ซึ่งนี่โรงพยาบาลมารับแล้ว
พ่อแม่ของน้องก็ขึ้นรถไปด้วยนะคะ
น้องลีก็ขึ้นรถแต่โดยดีไม่ได้ขัดขืนแต่อย่างใดเลย

คือถ้าเกิดว่าคุณพ่อให้ข้อมูลแบบนี้แล้วก็น่าจะใช่แหละ

แต่ตอนไปปกติมากนะ ปกติมากไม่มีค่ะไม่มีอาการกรี๊ดกราดแล้วนะคะเอาไปรักษาซะนะ ต้องรักษาให้ถูกอาการ